ที่จังหวัดเพชรบุรีที่นั่นเขาจัดงานการแข่งขันที่เรียกได้ว่าประชันความเร็วประชันฝีมือ

วัวเทียมเกวียนที่มีความเร็วที่สุดยอดจริง
ยังกับวัวเทียมเกวียนติดในตัดอัดเร่งไฟพุ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จริงไม่เชื่อไปดูภาพฮะ
จากก็เร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโหนกคิดคำหนึ่งถึงบัวลอย เป็นไงผมบอกแล้วไฟลุกเลย

แต่ว่าที่เห็นไปเมื่อกี้เราทำเป็นเอฟเฟคนะ

เพราะว่ามันเร็วแรงแซงทุกโค้งจริงครับ
กับการแข่งขันวิ่งวัวเทียมเกวียนของชาวอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ที่นี่เขาจัดงานเนี่ยนะครับสืบต่อกันมาเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วรู้ไหม

จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงภูมิปัญญาและศิลปกรรมที่ดีของจังหวัดเพชรบุรี

มันมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นรำวงย้อนยุคคารวาลสินค้า
แข่งขันวัวลานแข่งขันเฉาะตานกินตานและแข่งขันล้มวัวด้วยมือเปล่า
คือจริงแล้วที่เพชรบุรีเนี่ยเขาอนุรักษ์เรื่องของเกวียนเอาไว้เยอะค่ะ
มีอีกหนึ่งประเพณีก็คือการแต่งงานบนหลังเกวียนที่จัดต่อเนื่องหลายปีเหมือนกัน
น้องใบตองเขาเคยไปแต่งงานเอ้ยไม่ใช่เคยไปงานแต่ง

ขอโทษคำพูดผมมันอาจจะไปสะเทือนใจคุณ
ผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษคือน้องใบตองไม่ได้ไปแต่งงานที่นั่นเพราะตอนนี้เขายังไม่ได้แต่ง
แต่เขาแค่ไปร่วมงานแต่งแต่คำพูดที่ผมบอกว่าน้องใบตองเคยไปแต่งงานที่นั่นมันอาจจะสะเทือนใจคุณ
ผมขอโทษผมขอโทษ คุณชนะ จริงๆเขายังจะไม่ได้สะเทือนใจ
พอคนพูดปุ๊บสะเทือนปั๊บเลยค่ะ
เอาล่ะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นโมเมนต์ดีที่น้องเขาได้ไปเห็นของจริงมาแล้ว
แต่อยากเห็นการแข่งขันอันนี้มากกว่าตอนนี้
เอางั้นไปดูเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละขั้นทีละตอน
มันมีการแข่งขันเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะการแข่งขันวัวเทียมเกวียนเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องเก่าด้วย
เพราะไม่งั้นคุณจะ แหกโค้ง
แล้ววิ่งเข้าหาคนดูแบบนั้น ส่วนคนที่มีความสามารถในการควบคุมทิศทางวัวเทียมเกวียนสองแรงวัวได้ ก็จะวิ่งเข้าเส้นชัยไปแบบนี้ เป็นยังไงล่ะ สุดยอดจริง ๆ เลยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วนี่การแข่งขันนี่มันมีเยอะแยะมากมายจริง ๆ มีการแข่งขันวิ่งวัวเทียมเกวียนที่หายากอีกหนึ่งอย่าง ผมเชื่อว่าบางคน

คนวิ่งแข่งกับวัวเหรอครับวิ่งตามวัวเหรอคะ
ร้อมกันเราเริ่มต้นพร้อมกันก็ต้องเข้าสู่เส้นชัยไปด้วยกัน นี่ แบบนี้ อ๋อนี่ไงนี่ไงปล่อยตัวพร้อมกันไปไปวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง เอาคุณ คิดดูอะ วัวมันสี่ขาคนสองขาวิ่งทันวัวได้ เอ้ยคนเกินสองขาหลายคนนะดูดิ คนละสองขา เออ อันนี้วิ่ง เชียร์ส่วนการจัดการกับความปลอดภัยบางที วัวมันคึกมัน คึกมันจะวิ่งมันจะวิ่งแล้วนี่กี่คนนะห้าหกคนต้องมาคอยจับวัวไว้แบบเนี้ย เออแล้วต้องสะบัดผ้าเฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะพึ่งอย่าพึ่ง ค่ะ อ่า อืม ค่ะ
ไม่ถึงเวลา อะเนี่ยครับมันมีการแข่งขันที่สนุกสนานแล้ว ก็มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน จริงๆอืมครับแล้วนี่คือในช่วงของพิธีในพิธีเปิดของเขาอะนะครับแล้ว ก็จะมีงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มันอลังการ เออ แน่ แล้ว ต้องใช้ความชำนาญเหมือนกันเนาะในการควบคุมวัวค่ะ ค่ะ

งานนี้ ที่ชาวจังหวัดเพชรบุรีเข้ามาร่วมกันร่วมสนุกร่วมสืบสานแล้วก็ถ่ายทอดภูมิปัญญาวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวบ้านลาดซึ่งประเพณีนี้เขานิยมจัดขึ้นหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับคุณผู้ชม ช่วงนี้แล้วดูอยู่ที่บ้านแบบนี้มีคอืมก็ช่วงนี้แหละเนาะ วามสนใจใคร่รู้อยากจะลองไปดูในงานจริงๆยังไม่พลาดครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าไม่ได้มีแค่
วันที่๑๙มกราคมนี้จะจัดงานในวันที่๑๙อีกครั้งยังไปกันได้๑๙นี่ถือว่ายิ่งใหญ่มากค่ะก็คือจะเป็นการเนื้อขันในคู่ชิงชนะเลิศการวิ่งวัวเทียมเฟียดด้วยไปชมค่ะครับความสนุกสุดมันแบบนี้จัดการที่นาทุ่งทองหมู่๕ตะบดท่าช้างอเผิดบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีโอ้โหเก๋ไก่นะคือที่เพช
แล้วนี่งานนี้ต่อเนื่องเป็นร้อยปีแล้วนะคะถือว่าเป็นแบบว่าวิถีชีวิตของคนในสมัยโบราณ